กรณีของแม็กซ์ทุ่งจีนนะครับ
โหดที่ใช้ปืนตบหน้าเมียก่อนที่ปืนลั่น

ก็เมื่อคืนควบคุมตัวเอาไว้

ต้องเข้าไปตรวจตาห้องขัง

เพราะแม็กซ์ตอนที่ถูกคุมขังอยู่เขาเครียด
เครียดแล้วตำรวจกลัวว่าเขาจะฆ่าตัวตายนะครับ
เพราะว่าวันนี้จะต้องนำตัวของแม็กซ์ทุ่งจีน

ฝากขังต่อสารแล้วนะครับ
จากเหตุใหญ่กรณีที่นายแม็กซ์ทุ่งจีน

ใช้ปืนตบหน้านางสาวฟ้าภรรยา

แล้วก็นางสาวฟ้าเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กระทั่งตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวนายแม็กซ์ไว้ได้นะครับ

ลูกทั้งสองคนของแม็กซ์กับฟ้าเนี่ย

เพราะแม่เสียชีวิตแล้วก็พ่อต้องติดคุกนะครับ
ทีนี้ตัวของนายแม็กซ์เขาเครียดหนัก
เครียดและบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นห่วงลูกทั้งสองคน
ทีนี้ตำรวจต้องเฝ้าห้องขังแล้วก็รายงานทุกชั่วโมง
กลัวว่านายแม็กซ์ที่อยู่ในห้องขังจะฆ่าตัวตายนะครับ
ครอบครัวได้นำโทรศัพท์ของนางสาวฟ้ามาตรวจสอบนะครับ
พบคลิปฮะคลิปที่บันทึกไว้ก่อนเกิดเหตุคุณ
เป็นคลิปการพูดคุยตกลงกันเรื่องของการจะเลิกรากัน
ระหว่างนายแม็กซ์กับนางสาวฟ้า
แต่มันไม่ได้เป็นการคุยกันธรรมดาธรรมดาคุณ

ฟ้าเขาแอบถ่ายไว้แล้วก็ในมือเนี่ยเห็นไหม
ในมือของแม็กซ์ถือปืนไว้หนึ่งกระบอกตลอดเวลาเลยนะครับ
ซึ่งนายแม็กซ์รับปากจะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้วันละ หนึ่งพัน บาท
ก่อนที่นายแม็กซ์จะให้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีออกมาปรากฏตัว

กลายเป็นสามคนที่ต้องเจรจาเห็นหญิงวัยสิบเจ็ดไหมฮะ

นี่เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ครอบครัวเนี่ย
นำโทรศัพท์ของนางสาวฟ้ามาเปิดเผยและมาตรวจสอบนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนคร
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ห้าคนก็คือนายแม็กซ์ครับ
แล้วก็ที่เห็นในคลิปเนี่ยเพื่อนชายคนที่ยืนอยู่ข้างเสานะ

แล้วก็มีหญิงสาวอีกสามคน
รวมถึงหญิงสาววัยสิบเจ็ดที่ขึ้นรถไปกับนายแม็กซ์ด้วย

มีหญิงสาวสองคนเดินวนไปเวียนมาอยู่ข้างนอกรถ

แต่ว่ามีหญิงสาววัยสิบเจ็ดขึ้นรถไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
และทีนี้ทางคดีตำรวจบอกว่าจะอาจจะนะจะแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายแม็กซ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนานะครับ
จากเดิมข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
แก่ความตายและความผิดพรบออาวุธปืน
ซึ่งสองข้อหานี้นายแม็กซ์รับสารภาพนะครับ
ส่วนเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีต้องรอผู้ปกครองพิจารณา

หากผู้ปกครองประสงค์ดำเนินคดีนายแม็กซ์
ก็ต้องเข้ามาแจ้งความในคดีที่นายแม็กซ์พรากผู้เยาว์ด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนเด็กและเยาวชนตามขั้นตอน
ส่วนบรรยากาศที่งานบำเพ็ญกุศลศพนางสาวฟ้า
ที่บ้านในซอยสุขเจริญตำบลโพเสด็จ

ก็นอกจากเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้ว
น้องสาวของฟ้าผู้ตายเนี่ย
แม้จะดีใจนะที่ตำรวจจับนายแม็กซ์ได้
แต่แต่ก็บอกแบบนี้
ไม่เชื่อว่านายแม็กซ์จะทำปืนลั่น
เชื่อว่านายแม็กซ์ตั้งใจจะยิงนางสาวฟ้า

คุณเห็นเดินกลับไปที่ศพ
ข้ามศพไปมาและไม่คิดจะช่วยเหลือ
ส่วนที่จะมาขอขมาศพเนี่ยญาติไม่ต้องการนะครับ

ถ้าพี่สาวตายไปแล้วจะมาขอขมา

หากเป็นไปได้อยากให้ประหารชีวิตนะครับ ถ้าไม่เกิดเห็นว่าเห็นกับตาในคลิปกล้องวงจรว่ามันเดินข้ามผีเทียนเหมือนมู่เหมือนมาที่แกเชื่อว่ามันไม่ตั้งใจจริงๆถ้ามันหันไปเล่ไปจับไปเสียใจให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเสียใจจริงๆนะว่าพี่เราตายตรงนั้นนั่นเราจะเชื่อมันเล่นเนี่ยมันเสียใจจริงๆอย่ามาเลยมันไม่ได้ทำจริงๆกันไป ไปสนใจที่มีตัวเองทำซะ ทีนี้ก็เป็นห่วงหลานๆนะเพราะว่า
เป็นลูกของแม็กซ์ผู้ต้องหากับฟ้าผู้ ตายเนี่ยนะฮะเด็ก สองคนเนี่ยก็จะอยู่ในการดูแลของทางครอบครัวของฟ้าไปก่อนนะฮะ ใช่ อืมค่ะ เด็กก็ดูสิแม่เสียชีวิต พ่อต้องมาติดคุกแบบนี้นะคะ ครับ ครับ